คนก็มองข้ามไปอีกช็อตนึงแล้วสิบสิงหาคมนี้ล่ะคะ
กลับไม่กลับตกลงยังไงเมื่อกี้นี้ใครบอกนะว่าคุณทักษิณจะกลับ
แล้วไม่ได้มาคนเดียวด้วย จะพาคุณยิ่งลักษณ์มาด้วย คุณยิ่งรัก
อาจารย์ธนพรศรียากูล จริงๆแล้วในฝั่งสสพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย
ความเห็นเขาก็มีสองฝั่งสองฝ่ายนะคะพี่อุ๋ย
สสคนนึงก็บอกผมมั่นใจคุณทักษิณกลับแน่นอนสิบสิงหาคมนี้
อีกคนบอกผมหวั่นใจ เพราะสถานการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไปได้
คนแรกนะคะคุณเกรียงกันตินันสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดแล้วก็สนิทกับคุณทักษิณ ครับ
ว่าวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จัดพิธีทำบุญวันเกิดให้คุณทักษิณไปที่อุบลราชธานีด้วย
ก็โทรคุยกันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า
ผมมั่นใจมันไม่น่าจะมีอะไรชัดเจนไปกว่าคนในครอบครัวที่เขาออกมาพูดแล้วล่ะ
รู้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคนในครอบครัวคุณทักษิณเอง
การที่คุณอุ้งอิ๊งประกาศบอกว่าสิบสิงหาพ่อกลับแน่มันก็ควรจะต้องเป็นแบบนั้น
ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะสถานการณ์ทางการเมืองในวันที่คุณทักษิณจะกลับน่าจะนิ่งแล้ว
ถ้าผมไม่ติดประชุมสำคัญที่สภาผมไปรับเองแน่นอน
ลูกสาวเขาให้ข่าวมันก็น่าจะจบแล้วใช่ไหม
ใครจะไปได้ข่าวเท่ากับลูกเขาถูกไหมล่ะ
ลูกท่านทักษิณให้ข่าวเองที่จริงมันชัดแล้วไม่ต้องไปถามใครแล้ว
เวลามาด้วยเนี่ย เราเราจะไปเชื่อใครเชื่อลูก ในเมื่อลูกท่านพูดนี่มันก็น่าจะจบแล้วค่ะ อืม
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเป็นหนึ่งสอสอที่เคยผลักดัน
พรบนิรโทษกรรมสุดซอยคือคุณประยุทธ์สิริพานิช
สสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยนะคะ
คุณประยุทธ์บอกว่าผมไม่ค่อยกล้าฟันทงเหมือนกัน
เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อย
ผมเองก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับคุณทักษิณนานแล้ว
คือเอาจริงถ้าคุณทักษิณได้กลับมาจริงมันก็เป็นเรื่องดี

ใจผมก็อยากให้คุณทักษิณกลับมาในวันที่สิบนี่แหละ
สมาชิกเพื่อไทยทุกคนก็คงคิดเห็นไม่ต่างกัน
แต่ก็ไม่รู้สิเพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนแทบจะทุกชั่วโมงจริงๆ ผมไม่กล้าฟันธง เพราะมันเปลี่ยนไปเรื่อยการแรกถ้าท่านกลับมาท่านก็ กลับบ้านเกิดเนาะมันก็เป็นเรื่อง
ผมในฐานะที่เป็นคนไทยก็ตาม
ในฐานะที่เป็น ลูกพรรคเพื่อไทยก็ตาม
ก็ก็ย่อมมีความดีใจครับ

คนนี้ไม่ใช่คนใกล้ชิดไม่ใช่คนในครอบครัว

ค่ะ คุณบุญเลิศไพรินนะคะ
งตำราตรวจสอบดวงชะตาของคุณทักษิณฟันทงบอกว่า

ไม่ควรกลับมาในช่วงนี้เพราะดาวดีให้คุณไม่ได้
ดาวร้ายกุ้มรุมทำร้ายเต็มไปหมดเลยครับ

อันนี้ก็อีกหนึ่งโหนนะ

โหนคือสละโอหอหีบ รอเรือ
เป็นโหนจริงเป็นผู้ทำนายดวงชะตาราศีอะไรพวกนี้จริง
แล้วอาจารย์บุญเลิศท่านเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภา
เขาก็เลยเรียกกันติดปากว่าโหนสวนะฮะ